การแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับนะคะดำเนินมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วค่ะ
ซึ่งฟ็อกสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังนะคะได้มีการจัดทีมยอดเยี่ยมจากเกมในรอบแบ่งกลุ่มด้วย
โดยในทีมยอดเยี่ยมนี้ค่ะมีนักเตะทีมชาติไทยติดทีมอยู่สามคนด้วยกันค่ะ
ฟ็อกซ์สปอร์ต สื่อกีฬาชื่อดังนะคะ จัดทีมยอดเยี่ยมจากการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก รอบแบ่งกลุ่ม
ก็คือธุรสินแดงดาชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็ทริสตองโดค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะธีรสินติดโผล่ในกลุ่มตัวสำรองเก้าคนค่ะ
ส่วนกองหน้าสามคนที่ถูกเลือกเป็นตัวจริงนะคะก็ประกอบไปด้วยจันวัฒนากาจากกัมพูชา
โบอาสลอนซ่าจากอินโดนีเซียแล้วก็อองชูจากเมียนมาร์
ขณะที่ชนะทิพย์รัฐิสตองโดนะคะถูกเลือกให้อยู่ใน สิบเอ็ด คนแรกค่ะ
ทั้งนี้ในบรรดา ยี่สิบ คนที่ติดทีมยอดเยี่ยมทั้งตัวจริงและตัวสำรอง
มีผู้เล่นของอินโดนีเซียติดเข้ามามากที่สุดถึง สี่ คนด้วยกัน
ขณะที่ธีรสินแดงดายอมรับนะคะว่ารู้สึกดีใจที่มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมในรอบแบ่งกลุ่ม
แต่การแข่งขันยังไม่จบค่ะซึ่งก็หวังว่าจะพาทีมชาติไทยเดินหน้าต่อไป
ในการพบกับเมียนมาในรอบรองชนะเลิศรวมถึงคว้าแชมป์อาเซียนคัพสมัยแรกของตัวเองให้ได้ค่ะ
ก็ดีใจครับที่ที่ตัวเองมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแต่ว่า ผมว่ามันยังไม่จบมันแค่ก้าวแรกเองในในรอบแรกที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับก็
ก็ยังมีรอบรองที่เราจะต้องเล่นอีกสองนัดผมว่านัดนัดแรกสำคัญ
เพราะว่าการที่ออกไปเล่นแล้วมีผลการแข่งขันที่ดีออกมาทำให้ นัดสองที่เรากลับมาเล่นในบ้านมันอาจจะ ได้เปรียบอยู่แล้ว
แต่ว่าด้วยผลการแข่งขันที่ดีที่ออกมาในในนัดแรกก็น่าจะทำให้เราแบบมีมีรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เล่นเล่นตามเกมของเราได้
ด้านสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียยืนยันนะคะว่าจะใช้สนามปากันซารีในเมืองบองโก ซึ่งมีความจุ สามหมื่น ที่นั่ง
ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่จะเปิดบ้านต้อนรับเวียดนามในวันเสาร์ที่ สาม ธันวาคมนี้ค่ะ
หรือเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อว่าเสนายันกำลังปิดปรับปรุง
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมในปี สองพัน